คุณผู้ชมมาช่วงนี้นะคะมาดูศึกในค่ายเพลงหายทองคำกันหน่อยนะคะ

ศึกยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร
แตกออกไปหลายประเด็นเหลือเกินนะคะ
ล่าสุดเอาแบบนี้ก่อนวันนี้เนี่ยนะคะ
หนึ่งในคนที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือคุณอาร์มชุติมา
ก็คือคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม

ที่ที่สองไปที่สารอาญาที่ถนนรัชดาพิเศษนะคะ
ถามว่าทั้งสองที่ไปทำไมเอาที่แรกกันก่อน
กรมสรรพากรเดิมทีเดียวคุณอัจฉริยะบอกว่า
ที่ผ่านมาจะเดินทางไปยื่นหนังสือให้อธิบดีกรมสรรพากร
ไปดูซิว่าไปตรวจสอบหน่อยซิว่าที่ผ่านมาเนี่ย
นายประจักรชัยนายห้างประจักรชัยก่อนหน้านี้
ที่มีการทำค่ายเพลงคุณยื่นภาษีถูกต้องหรือเปล่า
ไปตรวจสอบภาษีย้อนหลังหน่อยซิ
ที่ที่สองสารอาญาไปทำไมเดี๋ยวเล่าให้ฟังเอาที่แรกกันก่อนนะคะ
วันนี้ไปยื่นหนังสือให้กับอธิบดีกรมสรรพากรนะคะ
บอกว่าขอให้ตรวจสอบการเสียภาษีของนายประจักรชัยหายทองคำ
ไปตรวจสอบภาษีของภรรยาด้วยแล้วก็ไปตรวจสอบภาษีย้อนหลัง
ของลำไยหายทองคำด้วยก็คือนักร้องดังเนี่ยนะคะ
หลังไปตรวจสอบพบว่าทุกคนคือมีรายได้ทั้งหมดรวมกัน
ไม่น้อยกว่า๑๐๐ล้านบาทค่ะ
คุณอัจฉริยะบอกว่าถ้าเกิดว่าไปดูย้อนหลังที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
คือไม่ได้มีการจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลตั้งแต่แรก
ไปดูย้อนหลังตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึงปี สองพันห้า
จะมีการจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลคือวันที่ สามสิบ มกราคม หกหนึ่ง ที่ผ่านมา
มีภรรยาของนายประจักรชัยเป็นเจ้าของบริษัทแต่เพียงผู้เดียว
แล้วก็พบว่าทั้งสามรายก็คือภรรยาประจักรชัยแล้วก็ลำไยหายทองคำเนี่ย
มีรายได้เกิน หนึ่งจุดแปด ล้านบาทต่อปีก็คือ หนึ่งล้านแปดแสนบาทต่อปี
ไม่เคยมีการเสียภาษีทำผิดในเรื่องของการเลี่ยงภาษี
ซึ่งกฎหมายสัมภากรระบุไว้ชัดเจนว่า
ใครที่มีรายได้เกินหนึ่งล้านแปดแสนบาทต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม
ยังไม่จบนะดาบหนึ่งไปแล้วยังมีดาบสองค่ะ
ในวันพรุ่งนี้คุณอัจฉริยะบอกว่าเตรียมที่จะไปยื่นหนังสือให้กับปปง
ไปช่วยตรวจสอบในข้อหารร่วมกันฟอกเงินกรณีที่บุคคลเลี่ยงภาษี สิบ ล้านบาทขึ้นไป
ก็ถือว่าเข้าข่ายความผิดฐานฟอกเงิน
คุณอัจฉริยะบอกว่าผมร้องไปแล้วผมไม่สนใจแล้วนะ
ตอนนี้คุณจะมาชี้แจงอะไรยังไงหน้าที่ของคุณคือไปชี้แจงกับกรมสัมภากร
และไปชี้แจงกับปปงให้เข้าใจว่าคุณมีที่มารายได้ยังไง
และที่ผ่านมาคุณเคยเสียภาษีถูกต้องหรือเปล่า
อีกหนึ่งประเด็นที่วันนี้คุณอัจฉริยะเดินทางไปอีกหนึ่งที่นะคะ
ก็คือสารอาญาถนนรัชดาพิเศษค่ะ
มีการนำภาพจากเฟซบุ๊กของนายประจักษ์ชัย
ไปยื่นต่อสารหลังจากที่นายประจักรชัย
มีการโพสต์ภาพคุณอาร์มชุติมาตอนเด็ก
ทำให้สังคมเข้าใจผิด
และบอกว่าจะดำเนินคดีในข้อหามินประมาทด้วยการโฆษณา
และพรบคุ้มครองเด็กพร้อมกับเรียกค่าละเมิดจำนวน ห้า ล้านบาทด้วยค่ะ แล้วทำให้น้อง คือการเผยแพร่รูปน้องตอนเด็กนะครับซึ่งน้องเป็นเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงทำให้คน
เข้าใจผิดแล้วทำให้น้องถูกดูหมิ่นเกลียดชังนะครับ ต่อบุคคลทั่วไปนะครับที่เห็นภาพเหล่านี้ นะครับจึงทำให้น้องก็ถูกละเมิดนะครับทางกฎหมาย จึงนำเรื่องนี้นะครับรับมอบอำนาจจากคุณแม่เขาและน้องนะครับมาฟ้องคุณประจักษ์ชัย

คุณอัจฉริยะบอกว่าคุณครูที่เอาภาพตอนเด็กมาให้นายประจักษ์ชัยเนี่ย
ก็จะไปฟ้องคุณครูด้วยนะคะไปแจ้งความกับคุณครูด้วย
แล้วก็บอกด้วยนะคะว่าวันนี้มีการได้รับการติดต่อจากเพื่อนของนายประจักษ์ชัย
ว่าจะขอเจรจาเรื่องสัญญาอีกรอบ
ซึ่งคุณอัจฉริยะบอกว่าก็พร้อมที่จะเจรจานะ

ถ้าเกิดไม่มาก็ทุกอย่างเหมือนเดิมคือดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ
ค่ะใครน่าจะแต่งเพลงให้กับคุณอัจฉริยะหน่อยนะช่วงนี้

ไปหลายที่เลยไม่รู้พรุ่งนี้จะเลาะไปไหนอีกเหมือนกันนะ